คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์คดีที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
เมื่อมีลุงวัยหกสิบเจ็ดปีแค้นสะสมมานาน
เคยถูกหลานชายทำร้ายเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน
สุดท้ายหาจังหวะที่เผลอนะคะ

ใช้มีดจ้วงแทงหลานจนตายแบบไร้ทางสู้
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้กับรายงานค่ะ
เย็นวันที่หกธันวาคมตำรวจสภ.คำชะอีจังหวัดมุกดาหารเข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากัน
บริเวณคอกวัวท้ายหมู่บ้านทรงตำบลบ้านทรงอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
ผู้ตายคือนายตินในศิลารักษ์วัยสามสิบ
ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ชายโครงขวาสิ้นใจก่อนถึงโรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุคือนายเฮืองศรีบุรมวัยหกสิบเจ็ดปีมีศักดิ์เป็นลุงของตินใน
ถูกจับในสภาพบาดเจ็บเช่นกันตำรวจจึงนำตัวมาสอบปากคำ
ชาวบ้านเล่าเหตุการณ์บอกขณะที่ตินในกำลังชำแหละซากวัวพร้อมกับชาวบ้านหลายคน
จู่นายเฮืองซึ่งเคยมีเรื่องไม่พอใจกันมาก่อนเดินปลีเข้ามาด้านหลัง
ชักมีดออกมาจ้วงแทงตินในจนล้มฟุบลงจมกองเลือดทำกลางความตกใจของทุกคน
หลังก่อเหตุในเฮืองหนีกลับบ้านพร้อมนำอาวุธมีดของกลางไปซุกซ่อน
แต่หลังจากนั้นไม่นานก็จนมุมตำรวจที่ตามไปบุกรวบ
ก่อนพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคำชะอีเนื่องจากมีบาดแผลที่ศีรษะเช่นกัน
รัชพรโทนแก้วภรรยาของเหยื่อคมมีดให้การบอกทั้งสองคน
เคยมีปัญหากันมาก่อนถึงกับขึ้นโรงพักแต่เป็นเรื่องเก่าประมาณ สองถึงสาม ปีก่อน
สำหรับผู้ก่อเหตุเวลาเมาเหล้าชอบทำตัวหาเรื่องคนอื่นไปทั่ว
งานนี้ยืนยันเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เช้าวันนี้ตำรวจคุมตัวในเฮืองไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาแบ่งรับแบ่งสู้อ้างว่าถูกทำร้ายก่อนจึงต้องป้องกันตัว
ตอนนั้นต่อสู้กันตนอายุมากสู้ไม่ไหวจึงล้มลง
นายตินัยจะเข้ามาทำร้ายจึงตัดสินใจชักมีดแทงสวนไปที่ลำตัว
แต่ถ้าว่าคำให้การของนายเฮือง
ขัดแย้งกับพยานหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งต่างยืนยันว่าเขาเป็นฝ่ายใช้มีดแทง
โดยที่เหยื่อไม่มีทางสู้
พ่อมีหยังอยากฝากขอโทษญาติบ่ครับ บ่ครับ ญาติผมไปหาอยู่ แต่ อยากอันรู้จักว่ามือไปส่งมือใดแล้วให้บอกญาติผมแน่ อืม อืมอืม เขาทำร้ายเราก่อนเนาะพ่อเนาะ ครับ
นายพานบรรจงพี่เมียผู้ก่อเหตุ
บอกใครๆก็รู้ว่านายเฮืองเป็นคนอารมณ์ร้อน
เวลาเมาชอบอารวาสหาเรื่องชาวบ้าน
เรื่องนี้มีปุ่มหลังเพราะเมื่อสองปีก่อน
ผู้ก่อเหตุมีเรื่องทะเลาะกับผู้ตาย
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
ครั้งนั้นนายตินในใช้ค้อนปอนตีแขนในเฮืองจนแขนหัก
คาดว่าเป็นปมเหตุที่ทำให้ในเฮืองผูกใจเจ็บ
อีกทั้งพยายามหาเรื่องผู้ตายมาโดยตลอด
พอสบโอกาสจึงคิดบัญชีแค้น
ไปไปอารวาสจะตีมันอีกครับ
ตีมันมันไม่ได้เมาเด้

ทีนี้ก็ ค้อน
ทุบหัวหมูมาแล้วมันตีเอาแขนหักนี่สองวัน
นายเฮืองโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่งตัวเข้าคุกรับกรรม
ส่วนศพของตินในญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดยะโสธร
ปิดฉากคดีแค้นฝังหุ่นลงที่ความตาย
ส่วนอีกฝ่ายติดคุก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน